เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นคลิปที่พลเมืองดี
พยายามจะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนึงนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูค่ะว่าเกลี้ยกล่อมได้หรือไม่

ไม่เอา นะอย่า
สารสงสารหลานสงสารลูกครับ

ชื่อเกรียงศักดิ์สมสันเทียโพสต์ค่ะ
ก็คือเขาจอดรถช่วยเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ที่อยู่ที่ขอบสะพาน
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบปีนะคะ

กระโดดสะพานพระรามเจ็ดที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
พลเมืองดีก็รีบแจ้งตำรวจด้วยค่ะ
แต่สุดท้ายต้องขอบคุณพลเมืองดีคนนี้จริง
เพราะว่าเกลี้ยกล่อมสำเร็จนะคะครับสำเร็จค่ะผู้ชายคนนี้เปลี่ยนใจ
ไม่กระโดดสะพานแล้วค่ะ
โอ้โหได้รับเสียงชื่นชมในโลกโซเชียลเยอะมาก
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพลเมืองดีคนนี้นะคะ
ไปที่ซอยบางใหญ่ซิตี้ที่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี
นายเกรียงศักดิ์สมสันเทียอายุ

เขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงสิบโมงครึ่ง
กำลังขับรถไปส่งของให้กับลูกค้า
พอไปถึงกลางสะพานพระรามเจ็ดฝั่งมุ่งหน้าถนนจรรย์สนิทวงศ์
เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่
เขาจอดดูผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบได้แต่งตัวดีเลยนะคะ
ยืนอยู่นอกราวสะพานแล้วอะค่ะ
ทำท่าจะกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วอะค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็จอดรถดูกันหลายคนนะคะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าช่วย
ตัวนายเกรียงศักดิ์บอกว่าผมเลยเปิดไฟฉุกเฉิน
เปิดกระจกข้างรถตะโกนห้ามเลย
ก็พูดว่าลุงเป็นอะไรอย่าทำแบบนั้นเลย
ผมขอลงจากรถไปคุยกับลุงได้ไหม
ฝ่ายผู้ชายที่กำลังจะกระโดดสะพานก็ตอบกลับมาว่าอย่าเข้ามานะ
ถ้าเข้ามาจะกระโดดอันนี้คือเหตุผลที่คนเห็นแล้วไม่กล้าไปช่วย
เพราะว่าลุงก็จะพยายามบอกว่าถ้าเข้ามาจะกระโดด

แต่ว่านายเกรงศักดิ์พลเมืองดีคนนี้นะคะ
ค่อยเกลี้ยกล่อมจนคุณลุงเริ่มเชื่อใจ
ให้ลงจากรถนะคะแล้วก็เดินไปหาเลยค่ะ
แล้วลุงก็บอกว่าคิดสั้นเพราะว่าครอบครัวไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครรัก
พลเมืองดีคนนี้ก็บอกว่าใครไม่รักลุงไม่เป็นไร
ผมคนนึงแหละรักลุงนะ เข้าใจนะ อืม
คือเกลี้ยกล่อมจนเขายอมปีนสะพานกลับเข้ามาด้านใน
ปีนรั้วนะคะกลับเข้ามาด้านใน

คือตอนนั้นรถติดมากเกลี้ยกล่อมเสร็จช่วยเหลือได้เสร็จเข้าไปนะคะ
ก็รีบไปส่งของพลเมืองดีบอกว่าผมก็ต้องรีบไปส่งของ
เลยเวลานัดนานแล้วแต่ก็ช่วยเหลือคนได้คนนึงเนี่ยโอ้โห
มันคือบุญกุศลมหาศาลจริงค่ะ
ในวินาทีนั้นคือผมกลัวมาก
คือกลัวลุงจะกระโดดสะพานลงไป
เพราะว่าชีวิตเราคนเรามีค่าใช่ไหมครับ
ผมไม่อยากให้ใครต้องสูญเสีย
และอย่างหนึ่งถ้าสูญเสียไปแล้ว

พูดว่าไม่อยากอยู่อะไรอย่างนี้ผมพยายามปลอบใจคุย
แล้วผมก็พยายามโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อจะให้ตำรวจมาให้อาสามาใช่ไหมครับ
คุยไปคุยมาแล้วลุงแกก็เริ่มใจอ่อนเหมือนกับว่าน้อยใจ
แต่ผมไม่ทราบนะครับน้อยใจอะไรแต่ผมคุยสักระยะหนึ่ง
เขาว่าชีวิตเขาไม่มีใครหรือว่าอะไรแต่ผมพูดไปคำนึงว่า
ผมรักลุงนะถึงจะไม่มีใครรักลุงแต่ผมรักลุงนะ
ผมก็เลยพูดไปคำนั้นไปแต่ผลสุดท้ายพูดไปพูดมา
ลุงแกก็ ข้ามกลับมาอยากฝากครับบอกว่าลุงครับ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ
ดูสิคะพลเมืองดีท่านนี้บอกว่าคือไปช่วยเกลี้ยกล่อม
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียคือเข้าใจว่าทุกคนก็มีปัญหาแหละเนาะ
แต่ทุกปัญหาก็มีทางออก นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างของการทำความดี
ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะพอช่วยได้เสร็จตำรวจมากู้ภัยมา
คือคุณพี่เกรียงศักดิ์ก็ไปเลยไปทำงานต่อไปส่งของต่อ
หวังผลตอบแทนอะไรใดทั้งสิ้น
ดิฉันเลยต้องพูดชื่อนามสกุลอาชีพบริษัทที่ทำอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่านี่คือพลเมืองดีที่เราต้องชื่นชมจริงจริงค่ะอ่านี่แหละฮะ